ตรวจสอบบริษัททัวร์ที่อยู่ในจังหวัดกระบี่หน่อยค่ะ
หลังจากเขาจัดทริปขาย
การตกปลาหมึกที่อยู่ในเขตอุทยาน
จะเป็นยังไงดูคลิปต้นเรื่องค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะคลิปที่เห็นอยู่นี้นะคะโอ้โห เห็นไหมคะชัดเต็มๆสองตาไหมคะคุณ โอ้กำลังเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะเป็นการออกทริปตกปลาหมึกอะค่ะ ไม่ผิดหรอกถ้าอันนี้มันไม่ได้อยู่ในเขตอุทยาน แต่ว่าเนี่ยมันอยู่ในเขตอุทยาน สนุกสนานทีเดียว ครับ อืม

ชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ซึ่งบริษัทนำเที่ยวเนี่ยนะคะเขาก็พากลุ่มนี้ไปใน
คลิปเนี่ยมีผู้หญิงสักประมาณสามคนพร้อมด้วยผู้ชาย สามสี่ คนนะคะใช้เรือหางยาวนำเที่ยวหรือว่าเรือหัว
ไปอยู่ใกล้ๆเกาะแล้วผู้ชายในคลิปเนี่ยก็ช่วยกันใช้เบ็ดตกปลาเนี่ยนะคะมาตกปลาหมึกจากใต้น้ำ
ตกขึ้นมาได้หลายตัวค่ะมีการประกาศขายแพ็กเกจทัวร์ตกหมึกแบบนี้
ผ่านทางคลิปนี้ด้วยนะคะ ตรวจสอบแล้วพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณช่วงกลางเดือนสิงหาคม
อยู่ในคลิปเป็นผู้จัดการท่องเที่ยวของบริษัททัวร์รายหนึ่งอยู่ที่จังหวัดกระบี่นั่นเองนะคะโอ้โหหลังคลิปออกมาก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงผู้ประกอบการท่องเที่ยวว่าน่าจะมีจิตสำนึกหน่อยในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
แล้วก็ทราบถึงข้อกฎหมายของอุทยานแห่งชาติ
ห้ามล่าสัตว์ต่างในเขตอุทยาน

ไปสอบถามนายวรพฤษล้อมลิ้มค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีระบุว่า
ทางอุทยานได้ดำเนินการเรียกตัวผู้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยมาเปรียบเทียบปรับไปแล้วนะคะ

ไปตรวจสอบทางเว็บไซต์ของผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่
ไปเจอหลายรายนะคะพบว่ามีการโฆษณาแพ็กเกจทัวร์ตกหมึกแบบนี้ค่ะ
ตกหมึกใกล้กับแห่งหลายแห่งเกาะที่อยู่ในเขตอุทยาน
ไม่ว่าจะเป็นเกาะแดงเกาะไก่โอ้โหขายแพ็กเกจกันจำนวนมากเลยอะค่ะคุณ
ไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ในเขตอุทยาน

มีความผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
และเคยมีการจับกลุ่มดารานักแสดงชื่อดัง
ที่เข้าไปตกปลาในเขตอุทยานแห่งชาติที่เกาะชุมพรไปแล้ว อ่า

ในคลิปก็เห็นหน้าชัดเจนก็น่าจะเอาผิดได้ไม่ยากนะครับ ใช่ค่ะ